คุณผู้ชมคะการจัดงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ถือว่าตอนนี้ก็แล้วเสร็จกันเกือบทั่วประเทศแล้ว
ทั้งพระเมรุมาตรที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง
รวมถึงพระเมรุมาตรจำลอง แปดสิบห้า แห่งทั่วประเทศ
ก็ถูกจัดสร้างขึ้นอย่างสง่างามและสมพระเกียรติ
และถูกสร้างบนคติความเชื่อที่มีมาตั้งแต่อดีต
รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ

ในที่สุดเมื่อวานนี้พระเมรุมาตรก็เสร็จสมบูรณ์
เสร็จสมบูรณ์ก็คือว่า กรมศิลปากรได้รื้อนั่งร้านออก
ใครที่ได้เห็นภาพ พระเมรุมาตรเต็ม
ก็จะรู้ว่าวิจิตรสวยงามขนาดไหน
ฉะนั้นรายการในวันนี้เนี่ยจะให้ท่านได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องพระเมรุมาตร
ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ ท่านอาจจะรับรู้จากการอ่าน

แต่ผมคิดว่า คนที่จะอธิบายเรื่องพระเมรุมาตร

อาจารย์ทงทองจันทรังสุ
ผมได้สัมภาษณ์อาจารย์ทงทองไว้
แล้วจะตัดมาประมาณสัก เจ็ดแปด นาที
แล้วให้อาจารย์ทงทองเล่าให้ท่านฟังเสียก่อนว่า
ความหมายของพระเมรุมาตร
อะไรต่างนั้นเนี่ยมีความหมายยังไง

เราได้เห็นภาพที่สนามหลวง
เราได้เห็นภาพเขาพระสุเมน
เราได้เห็นภาพสัตว์หิมพาน ใช่ครับผม
อันนั้นคือความเชื่ออย่างที่ว่า
ทั้งหมดคือการกลับไปว่าเมื่อท่านเมื่อท่านสวรรคตแล้วเนี่ย

มีสัตว์หิมพาน มีบรรดาองค์ประกอบต่างๆของพระเมรุมาตรเนี่ย
ก็เป็นการทำให้ความเชื่อของเราที่เราเคยอ่านหนังสือ
สิ่งที่เราเคยได้รับการสั่งสอนถ่ายทอดมา
ว่าเมื่อพระเจ้าแผ่นดินเราสวรรคตแล้ว ได้เห็นกับตาเราจริงๆ
ท่านพระบรมศพท่านประดิษฐานอยู่บนบนเขาพระสุเมน
แม้กระทั่งคำที่เรียกพระเมรุมาตร ตรงเนี้ยเมรุตรงนี้คือคือเขาพระสุเมนที่ว่านี้ล่ะ นะครับ ครับฮะ
นี่ก็คือคือคติของสถาปัตยกรรมซะก่อน
เพราะฉะนั้นองค์ประกอบทั้งหลายก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับ
ที่จริงทั้งสองทั้งสองแนวทางทั้งสองแนวคิดก็ก็ มาบรรจบ กัน มาบรรจบกันได้ มาบรรจบกันได้
ที่ว่าอวตารลงมาเพื่อสมัยก่อนเราเราอ่านหนังสือมาปราบทุกเข็น
ถูกครับ แต่ว่านี่อวตารลงมามาช่วยเหลือประชาชน ใช่
ความเชื่อ อย่างนี้ ฮะ ก็ ไปเหมือนกับเรื่องของพระพุทธศาสนาที่ เป็นพระโพธิสัตว์
บำเพ็ญบารมีมาทำความดี
สองอย่างไม่ได้ขัดกันประสานสอดคล้องกัน
และยิ่งถ้าสำหรับคนรุ่นคุณสุภาพรุ่นผม
คนที่เกิดทันแผ่นดินรัชกาลที่เก้านั้น
ไม่ว่าจะอธิบายด้วยเหตุผลกลใดแล้ว
ก็เป็นที่ประจักษ์กับเราว่าพระเจ้าอยู่หัวพระองค์นั้น
ท่านทำทุกสิ่งทุกอย่างในความหมายของของสิ่งที่เราได้รับการอธิบายแบบนี้มาโดยตลอด ครับเอาละหนึ่งได้รู้แล้วว่า พระบาท
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หรือพระเจ้าแผ่นดินนั้นคือใครรู้แล้วขั้นต่อไป ซึ่งนำมาสู่พระเมรุ ครับครับผม ซึ่งนำมาสู่พระเมรุ พระเมรุที่ว่าเนี่ย นะครับ
มีมาหลายร้อยปีแล้วในบ้านเรา
ผมไม่แน่ใจนักว่าสมัยสุโขทัยงานพระบรมศพพระเจ้าแผ่นดินครั้งนั้น

แต่อย่างน้อยในสมัยอายุทยานั้น
เรายังพอมีร่องรอยหลักฐานอยู่บ้าง
มีจดหมายเหตุของของบ้านเราเองบ้าง
มีเอกสารเก่าที่ฝรั่งต่างชาติเข้ามาค้าขายในเวลานั้น
ผมว่าคนต่างชาติมาเห็นงานพระบรมศพครั้งใด
ก็ต้องก็ต้องมหัศจรรย์ใจ มหัศจรรย์
ที่ผ่านไปไม่นานผมเคยอ่านหนังสือ
ที่บันทึกไว้ไม่ไปไม่นานก็คือ

ครับผม นั่นก็เป็นความยิ่งใหญ่มากใช่ไหมครับท่าน

เพราะว่าพระเมนเก่าขึ้นไปกว่าราชการที่สี่เรา
เราหาภาพถ่ายได้ไม่ได้เลยล่ะ

เพราะเหตุว่าอาจจะขึ้นไปปลายรัชกาลที่สี่
มีพระเมนสมเด็จเทพศรินนิดนึง
แล้วก็เมนรัชกาลที่สี่ตอนต้นรัชกาลที่ห้า
ประเด็นที่ผมจะเรียนคุณสุภาพขยายความตรงนี้ครับ
ก็คือว่างานพระบรมศพทั้งหลายในสมัยก่อนก่อน
ก่อนก่อนรัชกาลที่ห้าขึ้นไปว่างั้นก็ แล้วกันเนี่ยครับ

คนในยุคปัจจุบันอาจจะนึกไม่ออก
ถ้าเราดูภาพแล้วก็ยังนึกไม่ออกว่าเท่าไหร่
แต่บอกตัวเลขมาอาจจะพอเข้าใจได้ ฮะ

มีความสูงประมาณ ห้าสิบห้า เมตร

แต่พระเมนสำหรับรัชกาลที่สี่นั่นน่ะ
มีความสูงที่ประมาณ แปดสิบ เมตร
ครับอาจารย์อาจารย์แปลกใจเหมือนผมไหมว่า

สร้างยังไงนึกไม่ออกจริงๆนะเออเขาเขา
เครื่องไม้เครื่องมือเครนยักษ์ อะไรต่างไม่มี

ก็เป็นเป็นปริศนาสำหรับผมอยู่เหมือนกันนะฮะ
ผมนึกไม่ออกว่าท่านทำกันอย่างไร
ผมจะเรียนข้อมูลเอาว่าพระเมนที่ขนาดที่ที่
สมัยรัชกาลที่ห้าซึ่งก็ใกล้เคียงกับพระเมรุคราวนี้นะ ครับ
พระเมนครั้งนี้เรามีเวลาตระเตรียมการกันทั้งหมด
ประมาณหนึ่ง หนึ่งปีใช้คำว่าอะไรนั้นก็ได้
ผมก็ยังมีความสงสัยแล้ววันก่อนคุยกับ
ผู้ที่เป็นผู้ที่รับผิดชอบในเรื่องนี้โดยตรงคุณก่อเกียรติทองผุด
ซึ่งเป็นสถาปนิกของกรมศิลปากรที่เป็น ผู้ควบคุมการก่อสร้างของเนี่ยนะฮะ ครับ
เราคุยกันว่าพระเมนของรัชกาลที่ห้าเนี่ย
สวรรคต ยี่สิบสาม ตุลาคม ใครๆก็ย่อมทราบดีอยู่แล้วล่ะ ครับ
งานพระเมนมีในเดือนตุลาคมถัดมา
ประมาณห้า หกเดือน ตุลาไม่นับได้เพราะสิ้นสิ้นเดือนฉะนั้น ยี่สิบสามแล้วนะตุลาห้าหกเดือนสิ้น เดือนแล้ว ยี่สิบสาม
พฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาห้าเดือนครับผม

ผมก็ไม่ทราบว่าทำได้อย่างไร เป็นสิ่งที่ โอ้

ไอ้ที่เราเคยเห็นว่ากำแพงเมืองจีน อียิปต์เขาสร้าง

นะครับ แล้วเครื่องไม้เครื่องมือในเวลานั้นก็อย่างที่คุณสุภาพว่า

ถ้าเป็นพระเมรุรุ่นเก่าๆขึ้นไปถึงแปดสิบเมตรหรือเกือบเกือบจะร้อยเมตรอย่างนี้นะฮะ ครับ
ยิ่งนึกไม่ออกเลยว่าทำอย่างไรนะ
แต่ว่านี่เป็นสติปัญญาของปู่ย่าตายายเราจริงล่ะ

นะครับ อุปกรณ์แบบรูปแบบความหมายเหมือนกันไหมครับ แต่ละราชการ
เหมือนกันครับผมคือการสร้างสวรรค์นะครับ ครับ
แล้วก็แต่ว่ามีความแตกต่างนิดหนึ่ง
ถ้าเป็นพระเมรุรุ่นเก่ารัชกาลที่สี่หรือเก่ากว่านั้นขึ้นไปนะครับ
จะมีสองชั้นคือหมายเป็นอาคารที่ว่าสูงแปดสิบเมตรร้อยเมตรอยู่ชั้นนอก
และมีพระเมนขนาดย่อมอีกองค์หนึ่งที่พระเมนทองอยู่ข้างใน

นะครับ เอ่อเพิ่มขนาดยิ่งใหญ่มากเหลือเกินใช้ เวลา ครับ เรื่อง
เรื่องสำคัญอย่างนี้ใครจะเป็นคนตัดสินใจว่า
เมนรัชกาลที่สี่เมนรัชกาลที่ห้ากับเมนในหลวงรัชกาลที่เก้า
ควรจะเอามาดัดแปลงความเหมือนความต่างกันยังไง
สุดท้ายก็ต้องเป็นพระบรมราชวินิจฉัยของพระมหากษัตริย์รัชกาลต่อมา นะครับ อ๋อ ครับ
เป็นต้นว่าว่าเมื่อครั้งพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ที่ห้าสวรรคตนะครับ ครับ
ท่านทรงพระดำริเมื่อครั้งที่ท่านยังทรงพระชนอยู่
ว่าพระเมรุใน อดีตสมัยที่ผ่านมานั้นน่ะขนาดใหญ่โตมากมายเหลือเกิน
แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องใช้ ทรัพยากรใช้อะไรแต่มีอะไรมากมาย
ยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ยแล้วก็พระเมนเป็นของชั่วคราวนะ
เสร็จแล้วก็รื้อลง เ พราะฉะนั้นก็ท่านก็ทรงพระดำริว่าครับ
ขนาดของรถเมล์นั้นทำให้ย่อมลงก็ได้
ไม่มีครับผมเพราะเหตุว่าต้องเรียนว่ามันจะมีสักสองเรื่องนะครับ
หนึ่งคือสิ่งที่เป็นวัสดุก่อสร้างใช้วัสดุก่อสร้าง

จะพบว่าแม้ทั้งการประดับตกแต่งที่เราเห็นงดงามนะครับ

ที่เรียกกระดาษทองย่นผ้าทองย่นอะไรก็แล้วแต่เถิดนะครับ

แต่ว่าอย่างพระยานมาศ
พระยานมาศนี่ใช้ร่วมกัน

อย่างพระมหาพิชัยราชรสนี่ตั้งสมัยรัชกาลที่หนึ่ง

พระเมนนั่นน่ะรื้อลงแล้วถ้ามีไม้เหลือ
ในอดีตเอาไปทำโรงพยาบาลได้ทำศิริราช ครับ
แต่บางทีเป็นไม้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็ก็ก็สลายไป

แต่ถ้าหากเป็นงานศิลปะที่ประดับพระเมน
เทวดา ที่ที่ ถือเครื่องประดับต่างๆอยู่เราเนี่ย ฮะ

ถ้ายังอยู่ในสภาพที่ใช้

แต่ไม่ได้นำมาใช้ใหม่สำหรับคราวต่อไปนะ
ทำใหม่ทุกคราวนะเวลามีงานพระเมน
แต่งานฝีมือที่เป็นกองงานประณีตต่างเหล่านี้
ก็นำไปเก็บรักษาไว้เป็นประวัติศาสตร์ในทางในทางศิลปะของบ้านเมือง

จะพันนานาใดก็ไม่เหมือนภาพที่ได้เห็นนะครับ
นี่คืออาจารย์ธงทองจันทรางสุที่มาอธิบายให้ฟัง
ช่วงท้ายของรายการในวันนี้
ช่วงบันทึกไว้ในแผ่นดินเป็นเรื่องราวของ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ากับตำรวจครับ
เป็นที่รู้กันในแวดวงของตำรวจครอบครัวตำรวจ
ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านั้น
ท่านทรงเมตตากับตำรวจมาก
มีบันทึกมีเรื่องราวมีพระราชดำรัฐหลายช่วงหลายตอน

แต่ที่หยิบมาพูดในวันนี้เนี่ย

ผมอยากให้ท่านดูภาพภาพหนึ่งที่
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ตอนที่ประทับอยู่ที่สิริราช
แล้วพลตำรวจเอกโกวิทศรีตรยันเนี่ย
ก็ได้มีโอกาสไปกราบที่พระหัตถ์ท่าน
พระองค์ทรงตรัสถามถึงความเป็นอยู่
การปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ซึ่งพวกเราก็คงทราบกันดีว่า
ตำรวจในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นต้องเสี่ยงภัยอย่างไร
เสียชีวิตบาดเจ็บไปมากมายในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
แม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ก็ยังมีข่าวร้ายอยู่ มาเป็นระยะ
ระยะ พันตำรวจเอกมนัส สัตยรักษ์ตำรวจนักเขียน

แล้วก็มีเอากระแสพระราชดำรัฐ ที่ตรัสกับ
พลตำรวจเอกโกวิท โกวิทวัฒนะเนี่ย
ไปลงไว้ในนิตยสารมติชนสุดสัปดาห์
สิ่งที่ท่านรับสั่งกับพลตำรวจเอก โกวิท เป็นอย่างนี้ครับ
ตำรวจทางใต้เป็นอย่างไรบ้าง

ผู้เสียชีวิตและครอบครัวเขาด้วย
ไปช่วยหาวิธีการทำงานให้เขาปลอดภัย
ไปดูแลขวัญและกำลังใจเขาให้ดี

นิตยสารมติชนฉบับนั้นวางตลาดไปไม่นาน
มีชายหนุ่มคนหนึ่งมา
มาพบผมที่ไทยรัฐทีวีนี่แหละครับ

เขาเป็นคนหนึ่งที่มีพ่อเป็นตำรวจ
แล้วพ่อก็เสียชีวิตจากการซุ่มโจมตี
จากผู้ก่อเหตุร้ายในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ได้อ่านบทความ ของพันธุเอกมนัสสัตยลักษณ์
ใน หนังสือพิมพ์มติชนสุดสัปดาห์แล้ว

แม่กราบพระชายลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า

นี่เป็นที่มาของกรอนบทนี้ครับ
พ่อผม โดนยิงตายในหน้าที่
เพราะถูกซุ่มโจมตีกระทันหัน
แม่กับน้องร้องไห้อยู่หลายวัน
ตำรวจถูกฆ่าฟันมาหลายคน

น้ำตาแม่ก็หลั่งลงอีกหน
อ่านจบแม่ก้มกราบพระภูมิพล
เมียตำรวจจนจน

แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้
รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร
ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร
ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ
ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร
ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ
แม้ยากเย็นแค่ไหน
ไม่เคยบ่นสักคำ
ไม่มีใครจดจำ
แต่เราก็ยังภูมิใจ
จะปิดทองหลังองค์
พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา
ไม่ว่าดีร้าย
ไม่มีใครอยู่คำฟ้า
ถึงเวลาก็ต้องไป
เหลือไว้แต่คุณงามความดี
ขอเทิดทูนศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด
แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี
โลกยังไม่สิ้นหวัง
ถ้ายังมั่นในความดี
ศรัทธาไม่เคยนายหนี
คนดีไม่มีวันตาย